นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะคะที่ตำบลหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
นายพรมพิทักษ์แก้วเงาทะเลาะกับพี่ชายรุนแรงเรื่องหนี้สินค่ะ
แล้วคว้าปืนไทยประดิษฐ์จะมายิงใส่พี่ชาย
คือยิงแล้วนะแต่ว่ากระสุนด้านก็เลยใส่กระสุนใหม่
พี่ชายวิ่งไปหลบในห้องน้ำจังหวะนั้นเนี่ยแม่นะคะนางประจวบเนี่ยเข้ามาห้าม
แล้วก็พูดบอกว่าจะยิงกันทำไมพี่น้องกันไม่งั้นแน่จริงยิงแม่เลย
คือก็คงจะเหมือนกับห้ามลูกประชดลูกอย่างนี้ค่ะ
จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอพี่ชายออกมาจากห้องน้ำ เห็นสิ่งที่เห็นก็คือแม่ถูกยิงเข้าหน้าอกและแขน
แม่เสียชีวิตค่ะส่วนน้องชายเนี่ยรีบเดินขึ้นเขาหลังบ้าน
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการในการยิงในการก่อเหตุ
ตำรวจเนี่ยพยายามออกติดตามตัวนะคะล้อมเขาหลังบ้านกดดันให้ออกมามอบตัว
เอาโทรโข่งมาประกาศ เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาลูกสาว
มาคุยกับพ่อผ่านโทรโข่งค่ะ เรียกพ่อออกมากินข้าว
บอกว่าจะปักทงเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้ให้พ่อมากินข้าวค่ะ
เราก็ไปคุยกับลูกสาวผู้ก่อเหตุนะคะบอกเมื่อคืนอะ
เอาโทรศัพท์ของพ่อที่ทิ้งไว้เอาไปวางไว้ที่บ้าน
เขียนข้อความใส่กระดาษบอกว่าพ่อกลับมาหาหนู
หนูรักพ่อนะพ่อจะปลอดภัยพ่อโทรหาหนูนะ
หลังจากนั้นช่วงห้าทุ่มปรากฏว่าผู้ก่อเหตุ
เขาส่งข้อความแชทนะคะแชทมาหาลูกสาวบอกว่าจะมอบตัวไปทำไม
แม่ก็เสียชีวิตไปแล้วเดี๋ยวจะตามแม่ไป
ครั้งก่อนที่คิดสั้นไม่น่าช่วยไว้เลยไม่งั้นก็คงไม่เกิดเหตุแบบนี้
นี่คือข้อความที่เขาแชทมาหาลูกสาว
ลูกสาวเนี่ยบอกด้วยนะคะบอกว่าที่ผ่านมาพ่อเนี่ยเครียด
ภรรยาของพ่อซึ่งก็คือแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไป
แล้วก็มีความกดดันจากครอบครัวเรื่องภาระหนี้สิน
พี่ชายพ่อเอารถไปใช้แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยพ่อไม่มีรถไปทำงานตกงานบ้านก็จะถูกยึด
ยอมรับบอกกลัวว่าพ่อจะคิดสั้นค่ะ
หนูก็กลัวเขาคิดสั้นเหมือนกัน เขา ยิ่งเป็นคนที่เครียด
คิดเยอะอะไรประมาณนี้ทุกคนเห็นใจหมดทุกคนให้อภัยหมดค่ะ
เหมือนเขาจะคิดสั้นประมาณนั้นเหมือนว่าอยากตามแม่ไป
เสียแม่ไปแล้วอย่างนั้นค่ะหนูก็กลัว
ก็อยากให้เขากลับมา อย่างน้อยเขาก็ยังเหลือหนูอยู่
ถ้าหนูเสียเขาไปอีกคน

ลูกสาวนี่ห่วงพ่อมากนะคะห่วงพ่อมากฮะ
ขณะที่พี่ชายสองคนนะคะ
ในบ้านวันนี้ก็ต้องเชิญขอนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

นายชำนาญแก้วเงาค่ะพี่ชายที่มีเรื่องทะเลาะกันกับผู้ก่อเหตุ
วันนี้พูดทั้งน้ำตาเลยบอกรักน้องชายมาก
ให้น้องเข้ามอบตัวและกราบศพแม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ตำรวจตอนนี้ก็ยังพยายามติดต่อผู้ก่อเหตุนะคะซึ่งยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ค่ะ
พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้เขามอบตัวค่ะ